ก็มาตามข่าวกับเรากันต่อนะครับ

เดี๋ยวไปดูความคืบหน้ากรณีของรถกระบะคันหนึ่ง
ที่ไปชนรถจักรยานยนต์ของพ่อกับลูกนะครับ
ที่ขี่มาใกล้จะถึงแยก ประชานุกูลนะครับ
ปรากฏว่าเบียดเขาล้มลงไปนะฮะ ไอพีก็บ่นๆว่าแบบเออให้ผมให้ผมมาช่วย ขับไปไป

เลนพิเศษแล้วก็วกเข้ามา

เพราะว่าเด็กตัวเล็กนิดเดียวห้าขวบ

ขวามือนี่เป็นโรงพยาบาลเกษมราช

จนมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ย

โชคดีก็คือใกล้ไฟแดง
เพราะฉะนั้นรถแถวนี้เยอะอยู่แล้วนะฮะแล้วเป็นเลนสวนพิเศษมาเนี่ยที่เขาเข้าไปแล้วต้องวกออกมาเนี่ยนะ
อืมเนี่ยพลเมืองดีอยู่ในวงกลมสีเขียวคันนี้ค่ะขี่ตามไป
ใช่ขี่ตามไปเลยเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเอามีคนช่วยแล้วเขาก็ไม่เป็นห่วงตรงนี้แล้ว ค่ะ
เห็นว่าคันนี้หนีเลยขี่รถตามไปนะครับแล้วรถที่ตามหลังมาเนี่ยช่วงจังหวะใกล้ไฟแดงเขาก็มากันช้าๆอยู่แล้วไง
ถ้ามาเร็วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ใกล้กับ แยกประชา นุกูลนะครับ วินาที ชีวิตของพ่อลูกคู่ นี้ พี่พีก็ บ่นๆว่าแบบ เออให้ผม ให้ ผมไปช่วยวิชาการ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราตามจนครบถ้วนแล้วครับแต่ดูในส่วนของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ตามรถกระบะคันนั้นไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ชื่อว่านายอุทัย เก่งสาเก่งสาริกิจนะครับเราก็ตามไปเจอมานะครับ
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังนะครับ ถึงเหตุการณ์ที่ขี่ตามไปบอกว่าตอนที่ขี่ตามไปเนี่ย
ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือไปด้วยนะครับกระทั่งไปตามรถกระบะคันนี้ทัน
ขณะที่รถกระบะคันที่ก่อเหตุกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแถวแถววงสว่างนะครับ
ก็เลยไปแจ้งให้คนกระบะรู้ว่าตนเนี่ยตัวเองเนี่ยไปขับรถเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของพ่อลูกเขานะ
ทำไมไม่หยุดช่วยทำไมถึงขับหนีมา ฟังเสียงดูนะครับ
ให้จรอที่ยืนอยู่ อยู่ตรงแยกไฟแดงบอกว่ามีรถชนคนผมกำลังจะตามรถคันนี้นะเขาเขาไม่เขาหนีมาว่างี้
ผมก็เปิดไฟเลนเพราะเพราะรถผมเนี่ยมีมีไฟเลน มีสัญญาณไฟไฟเลนผมก็เปิดตามเขา
เขาก็แจ้งกับผมว่าอ๋อถ้าถ้ามีเด็กด้วยผมเสียใจนะครับผมก็มีลูก
เขาว่าอย่างนี้งั้นเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมไปผมตามไปที่ป้อมเขาว่าอย่างนี้
ผมไม่รู้จริงผมขอโทษจริงว่า เขาก็ขี่รถตามมาที่ป้อม
ป้อมแล้วเขามาดูว่าผู้บาดเจ็บไม่อยู่ที่เกิดเหตุแล้ว
ตอนนี้ผมก็พาเขาไปดูที่โรงพยาบาล เกษมราชชาชื่นไปถามสอบถามที่โรงพยาบาล
เขาก็บอกไม่มีไม่มีเอาเด็กเข้ามาก็เลยพาเขามาที่ป้อมอีกทีหนึ่งว่า
ได้ถ่ายรูปบัตรประชาชนกับ ขอขอเบอร์โทรศัพท์ไว้
ทางทางเจ้าหน้าที่เขาขอไว้เจ้าที่ตำรวจ
นี่คือเหตุการณ์เย็นเมื่อวานส่วนวันนี้ครับ ก็ พ่อกับลูกเนี่ยนะที่เป็นผู้เสียหาย
นะครับคุณพ่อก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
แล้วก็เปิดเผยว่าขณะที่กำลังขี่รถพาลูกกลับบ้านถูกรถกระบะสีดำเฉียวชน
แล้วก็หนีไป ตนก็รีบพยุงรถขึ้นมาเพราะว่ากลัวว่าลูกเนี่ยจะได้รับอันตราย
รู้สึกสะเทือนใจมากที่คู่กรณีไม่มีน้ำใจไม่ลงมาช่วยเหลือแม้แต่น้อย
มันผิดวิสัยลักษณะที่ว่าการที่รถคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรา
ระยะห่างแล้วแล้วเขาเลี้ยวขวามาแล้วเนี่ย
อยู่เขาก็หักซ้ายกลับเข้ามา เขาอาจจะไม่ไม่ไม่เจตนา
แต่ว่าลักษณะการชนอย่างนี้
เพราะจังหวะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ห่อลูกไว้ในตัวเนี่ย
วินาทีนั้นลูกโดนทับอยู่ ก็เลยพยายามยกลูก
วินาทีที่ผมชนผมรู้แต่ว่าผมบังคับรถไม่ได้แล้ว

เหมือนกับเห็นล้อหลังรถรถกระบะคันนั้นวิ่งผ่านวืบ
ใจพยายามจะพยุงลูกไว้อย่างเดียว
ชนกันจังหวะตรงหูกระจกของรถกระบะ
เป็นไปไม่ได้ที่ว่ารถกระบะจะอ้างว่าไม่รู้
เพราะว่ามันผิดวิสัยมากเกี่ยวกันตรงหูรถกระบะ
ถ้าดูเป็นช็อตในเฟรมจะเห็นเลย

คนขับรถกระบะนี้ใจดำเกินไป
ถ้าลูกเขาเป็นอย่างนี้บ้าง
เขามีลูกหรือยังเขามีครอบครัวหรือยัง

ในส่วนความรู้สึกนี้เราถ้าเจอหน้าเขาเนี่ย
เราจะให้อภัยยกโทษให้เขาไหม

แต่อยากให้เขาได้รับบทเรียนจากการที่เขาจะทำในครั้งนี้ครับ

ได้ถามพ่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่

รถชน แล้ว
กลัวด้วย อืม กลัวไหมว่า

เจ็บไหมลูกเจ็บไหม ตอนตอนนี้ยังเจ็บอยู่ปะ ไม่ ไม่ ไม่เจ็บแล้ว เก่งจังเลย

เด็กนะฮะห้าขวบคงยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ไม่เจ็บไม่ตกใจไม่ร้องไห้นะคะ
แต่ก็ต้องนำตัวไปตรวจสอบดูร่างกายเพิ่มเติมนะคะว่าบาดเจ็บตรงไหนยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็จะต้องเอาผลตรวจจากคุณหมอเนี่ยมายืนยันเพื่อแจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะนะคะ
คนขับรถกระบะในคลิปภาพเมื่อสักครู่ก็เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
คือเขาอ้างว่าเขาไม่ได้หนีเขาก็วกรถกลับมาดูที่จุดเกิดเหตุนะ

ใช่แต่ที่คุณวกรถกลับมาก็คือคุณพี่พลเมืองดีขี่ไปตามนี่คะ

ใช่ค่ะตำรวจเขาเลยแจ้งข้อหาหกข้อหานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสามารถพรหมชาติผู้กำกับการสอนอประชาชื่นบอกว่า
สอบปากคำเรียบร้อยก็แจ้งหกข้อหากับนายกริช เจียรกิติวนิชหรืออ้นคนขับรถกระบะนะคะ
ข้อหาก็คือขับรถย้อนสอนประมาทหวาดเสียวอาจก่อให้เกิดอันตราย
เฉียวชนแล้วหลบหนีไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ฝ่าฝืนเครื่องหมายการจราจรไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่ขณะขับรถ
แต่อย่างที่บอกเขาบอกเขาไม่ได้หนี

เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้กำกับสนประชาชื่นค่ะ
เขาปฏิเสธข้อหาเรื่อง เฉียวชนแล้วหลบหนี
ไม่หยุดให้การช่วยเหลือไม่แจ้งเหตุ

เพียงพอที่เราจะกล่าวหาเขาผมก็เชื่อมั่นในพยานหลักฐานครับ

เราก็ไม่สามารถจะฟ้องวาจาได้
เราต้องทำเป็นรูปสำนวนการสอบสวนก็
แล้วก็จะได้เร่งรัดแล้วก็สรุปสำนวน
แล้วก็จะส่งให้พนักงานอายการพิจารณาต่อไป
คาดว่าจะทำให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าครับเป็นอย่างช้า
พนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัวไปนะฮะ
เพราะว่าเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่เองนะครับ
แล้วก็อายัดรถกระบะเอาไว้ก่อนนะฮะ
อย่างไรก็ตาม วันนี้ก็มีนายจ้างที่เขาก็มา ที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ
เพราะว่ารถนี่ไม่ใช่ของผู้ต้องหานะ เป็นรถของนายจ้าง
ติ๊กกงสติ๊กเกอร์คล้ายกับรถทหารอะไรนี่ติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
โดยในจ้างของในอ้นผู้ต้องหาที่ขับรถกระบะชนแล้วหนีเนี่ย
บอกว่าเมื่อคืนในอ้นโทรมาบอกว่าขอหยุดงานเพราะว่าต้องไปทำเรื่องคดีขับรถเฉียวชนคน
แล้วก็อ้างว่าขณะเกิดเหตุตัวเขาก็ไม่รู้ว่าเขาขับชนคน
จริงแล้วตอนเย็นเนี่ยจะเจอกันที่ไซส์งาน เขาก็โทรมาบอกว่าอุ้ยคงไปไปไม่ทันแล้วตามนัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่า ผมรู้สึกว่าจะขับรถชนมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเขาเขาเขาลงทางด่วนมา ตรงเกษมราชใช่ไหมคะ
พอลงมาแล้วมันเขาบอกว่าเนี่ยมันมีกลวยตั้งอยู่
ผมก็คิดว่ามัน พอพอพ้นมาจากกลวยนั้นแล้วมันก็จะ กลวยมันก็จะเปิด
แล้วเขาคิดว่าเขาจะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะขึ้นขึ้นไปทางสะพานพระรามเจ็ดมาที่ไซต์งานที่บางพลัด อ่าเขา
เขาบอกว่าพอเขาออกมานะก็มีรถสวนเขาก็เลยตกใจ
เขาก็เลยเลี้ยวหักกลับเข้าไปซึ่งเขาก็ได้ยินเสียงแตรรถข้างหลัง
แต่เขาก็อ่านไปดูแล้วเขาก็โอเคโอเคเขาก็เหมือนกับขอโทษแล้วเขาก็ไป
เขาบอกว่ามีคนขับมอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาแล้วบอกว่าเขาอะขับเฉียวชนมอเตอร์ไซค์
แต่ว่าเขาไม่รู้หรอกในในตอนช่วงชนเขาไม่รู้หรอกเขามาดูตรงที่เกิดเหตุก็ไม่มีแล้ว
แล้วเขาก็ไปดูที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เขาเข้าไปถามว่ามีคนป่วยมีอะไรไหม
ซึ่งโรงพยาบาลเกษมราชก็บอกว่าไม่มีเขาก็เลยมาหาตำรวจที่แยก
ตำรวจเขาก็ยังไม่รับทราบข้อมูลอะไรเขาเลยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้
ก็เลยคิดว่าเออเขาเขาไม่น่าจะมีเจตนาที่จะหนีอะนะ
ก็ไปว่ากันตามขั้นตอนกันแล้วกันไม่มีใครรู้ดีที่สุดเท่ากับจิตใจของตัวเองนะ